กลับมาชมข่าวเย็นไทยรัฐกันต่อนะคะคุณผู้ชมค่ะ
มีรายงานว่าสมเด็จพระวรรณรัฐเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหารละสังขารแล้วค่ะ
หลังเข้ารับการรักษาการอาภาษณ์ด้วยโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์
สิริอายุ แปดสิบห้า ปีค่ะ นายสิบบวรแก้วงามผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเปิดเผยว่าได้รับแจ้งจากวัดบวรนิเวศวิหารว่า
สมเด็จพระวรรณรัตน์เจ้าอาวาสวัดประวรท่านละสังขารแล้วเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบสองนาที
ด้วยโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ส่วนพิธีการต่างๆทางวัดจะแจ้งให้ทราบต่อไปนะคะ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าก่อนหน้านี้สมเด็จพระวรรณรัตน์เข้ารักษาอาการอาพาธที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์
สมเด็จพระวรรณรัตน์มีนามเดิมว่าจุลพรามพิทักษ์ เกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด กันยายน ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า
ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดปีชวดณบ้านเกาะเกตตำบลชำรากอำเภอเมืองจังหวัดตราดค่ะ
ได้เข้าพิธีบรรพชาเมื่อวันพุธที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด
ณวัดคิรีวิหารตำบลชำรากอำเภอเมืองตราดจังหวัดตราด
โดยมีพระวินัยบัณฑิตเป็นพระอุปัชฌาย์
เมื่อวันอาทิตย์ที่ แปด กรกฎาคม ปี สองพัน
ณพระอุโบสถวัดบวรนิเวศวิหาร
โดยมีสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรยานวงศ์เป็นพระอุปัชฌาย์
อุปสมบทได้ศึกษาพระปริยติธรรม
จนสอบได้ประเรียนธรรมเก้าประโยค
จากสำนักเรียนวัดบวรนิเวศวิหาร
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้รับพระราชทานสถาปนาสมณศักดิ์

และต่อมาท่านก็ได้เป็นเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหารค่ะ
พิธีการต่างก็เดี๋ยวเรารอฟัง
จากทางวัดบวรนิเวศวิหารต่อไปนะคะ